คุณผู้ชมและด้วยตัวเลขของผู้ติดเชื้อที่ลดลงในวันนี้เนี่ยเพียงแค่สามราย
ก็เลยทำให้ประชาชนในคลายความกังวลออกไปใช้ชีวิตตามปกติกัน
ออก เดินทางไปในต่างจังหวัดกัน ค่ะ
สบคเห็นภาพแบบนี้แล้วเป็นห่วง นะ ใช่ ใช่ ตั้งแต่หยุดยาววันศุกร์ปุ๊บ โอ้โห ออกเดินทางกันเลยนะ
ค่ะ วันนี้ก็ออกมาแสดงความเห็นบอกว่าจริงๆแล้วสบคยืนยันนะคะว่าไม่เคยเลย
ไม่เคยอนุญาตให้ประชาชนเดินทางไปพักผ่อนในต่างจังหวัด
กำชับผู้ว่าราชการจังหวัดส่งทีมตรวจสถานประกอบการ
ฝ่าฝืนมีอำนาจสั่งปิดได้ทันทีเลยนะคะ
นายแพทย์ทวีสินวิษณุโยธินโฆษกศูนย์บริหารสถานการณ์แพร่ระบาดโควิด สิบ
แถลงข่าวดีว่าพบผู้ป่วยรายใหม่วันนี้เนี่ยสามราย
ในจำนวนนี้มาจากการสัมผัสใกล้ชิดกับผู้ป่วยเดิมสองราย
และมีผู้ป่วยที่อยู่ในสถานที่กักกันจังหวัดนราธิวาสหนึ่งราย

ทำให้ขณะนี้มีผู้ที่รักษาตัวอยู่ในโรงพยาบาล หนึ่งร้อยเจ็ดสิบหก รายเท่านั้นค่ะ
ส่งผลให้ประเทศไทยมีผู้ป่วยสะสมทั้งสิ้น สองพันเก้าร้อยหกสิบเก้า ราย
หายป่วยสะสม สองพันเจ็ดร้อยสามสิบเก้า ราย แล้วก็เสียชีวิตสะสม ห้าสิบสี่ ศพค่ะ
ส่วนกระแสข่าวพบผู้ติดเชื้อเพิ่ม สี่สิบ รายที่จังหวัดยะลา
เรื่องนี้เนี่ยโฆษกสบคระบุว่าเป็นการค้นหาผู้ติดเชื้อเชิงรุก
ในแปดอำเภอของจังหวัดยะลาประมาณสามร้อยสิบเอ็ดคน
มีผลเป็นลบเนี่ยนะคะ สองร้อยเจ็ดสิบเอ็ด คน ผลยืนยันติดเชื้อ สี่สิบ คน
ซึ่ง สี่สิบ คนเนี่ยนับเป็นจำนวนมากที่ผิดปกติถึง สามสิบ
คืออย่างเก่งเนี่ยนะคะบอกว่าที่ลงไปตรวจเนี่ยจะติดเชื้อเนี่ยมากที่สุดเนี่ยไม่เกิน สองถึงสามเปอร์เซ็นต์
ก็เลยสั่งให้ผู้ที่เกี่ยวข้องเนี่ยไปตรวจซ้ำก่อนนะคะไปตรวจซ้ำอีกครั้งหนึ่งเพื่อความถูกต้อง
ยืนยันว่าจะไม่มีการปกปิดข้อมูลอย่างแน่นอน
ยืนยันว่าการควบคุมก้อนใหญ่เป็นเรื่องที่ดีที่สามารถควบคุมสถานการณ์ได้ทันท่วงที
ว่าให้เตรียมรับมือกับสถานการณ์การแพร่ระบาดของโควิดที่จะพุ่งขึ้นอีกครั้ง
หลังหลายประเทศตอนนี้เริ่มคลายล็อก
ก็เลยเตือนไปยังทุกๆประเทศต้องคลายล็อกอย่างช้าๆ
เพราะว่ายังต้องป้องกันบุคคลที่มีความเสี่ยงในสถานที่ต่างๆ
รวมถึงการดูแลระยะยาวด้วยนะคะ
ขณะที่พลเอกพรพิพัฒน์เบญยศรีในฐานะหัวหน้าส่วนปฏิบัติการด้านความมั่นคงระบุว่า
วันนี้เป็นวันแรกที่คลายมาตรการ
หลายคนเกิดความเข้าใจผิดเกี่ยวกับการมาตรการผ่อนคลายที่ออกมาค่ะ
ทั้งที่สบคก็ผ่อนคลายมาตรการ
เพื่อให้มีการดำเนินธุรกิจแล้วก็กิจกรรมบางอย่างได้
ไม่ใช่ผ่อนคลายให้ทุกคนไปพักผ่อน

นะคะยืนยันว่าทุกคนยังต้องเข้มงวดกับห้าเรื่องสำคัญเอาไว้เหมือนเดิม
ไม่ว่าจะเป็นการเว้นระยะห่างห้ามเดินทางเข้าประเทศ
ห้ามเดินทางข้ามจังหวัดโดยไม่จำเป็น รวมถึงคงเวลาเคอร์ฟิวค่ะ

เกิดการเดินทางในจำนวนมาก

อาจจะมีการคลาดเคลื่อนในการสื่อความหมายของการผ่อนคลาย
คือการผ่อนคลายคือการผ่อนคลายมาตรการที่เคยปิดให้มาเปิดได้
แต่ไม่ใช่เราผ่อนคลายตัวเอง
ไม่เคยมีคำแนะนำใดๆจากทางรัฐบาลและทางภาครัฐให้ท่านกาดตกได้
นอกจากนี้นะคะในส่วนของผู้ประกอบการก็จะต้องจัดให้มีการดำเนินมาตรการตามที่กำหนด
ต้องทำทุกวิธีเพื่อที่จะให้เกิดความแออัดไม่ให้เกิดความแออัดในสถานบริการนั้นๆนะคะ

ก็เลยย้ำว่าหากยังไม่ปฏิบัติตามข้อกำหนดเจ้าหน้าที่สามารถสั่งปิดได้ทันที
ฉะนั้นภาระหนักจะต้องตกอยู่กับผู้ว่าราชการจังหวัดและผู้ว่ากทม.
ที่จะต้องจัดทีมลงไปตรวจนะคะ
ให้ทั้งหมดเนี่ยเป็นไปตามข้อกำหนดที่กระทรวงสาธารณสุขได้จัดทำเป็นคู่มือออกมาแล้วค่ะ
ผ่อนคลายมาตรการเนี่ยนะคะก็พักผ่อนอยู่บ้านได้นะคะ
เพราะว่าถ้าไม่นอนพักผ่อนอยู่บ้านต่อไปอาจจะต้องไปนอนโรงพยาบาลก็ได้นะ หนักกว่านะคะ